แม่เมื่อวานนี้ผมนะ เลิกอ่านข่าวไปกินข้าวเสร็จเปิดทีวี

ว่าเป๊ะเลยคดีน้องชมพู่แน่
ไม่ใช่ เป็นคดีเราโกงเอ้ยเราเที่ยวด้วยกัน ไม่ใช่

เรื่องคดีน้องชมพู่คือพบตรบอกว่า พร้อมอะนะตอนนี้พร้อม
เกินร้อยไอ้หมายจับยังไม่ออกวันนี้ใช่ไหมแต่พรุ่งนี้ ไม่
แน่นะฮะเอาพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับท่านผู้
บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับตอบคำถามผู้สื่อข่าวในการ
แถลงข่าวท่านยืนยันแบบนี้เลยว่าคดีนี้คืบหน้าไปเกินร้อย
นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละเกินร้อยเปอร์เซ็นต์จากแผนงานเดิมนะครับเพราะว่าพบ
เรื่องใหม่ที่ต้องสืบสวนสอบสวนมีความจำเป็นที่ต้องทำต่อ
แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าจะใช้เวลาอีกนานแค่ไหน
ท่านย้ำบอกว่ายังไม่ปิดประตูสำหรับตัวละครใหม่ใครนะนะฮะ
แล้วก็ยังไม่สามารถพูดได้ด้วยว่าบุคคลที่ถูกนำเข้าเครื่องจับเท็จ
จะเป็นผู้ต้องสงสัยทั้งหมดแต่ยืนยันว่าการแปลผลรอบแรกเสร็จแล้ว
ส่วนจะนำใครมาเข้าเครื่องจับเท็จเพิ่มหรือไม่
ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของพนักงานสอบสวน
พอนักข่าวถามว่าผบท่านมีหมัดเด็ดที่จะเป็นหลักฐานให้ศาลออกหมายจับไหม ครับ
ท่านผบตรบอกว่าวันนี้ยังไม่มีการขอศาลอนุมัติหมายจับใครแต่วันพรุ่งนี้ ไม่แน่ครับ
จะไม่รู้หมัดเด็ดคืออะไรนะก็เอาใจเย็นๆ คงยังไม่ตอบเรื่องหมายจับ
นะครับบอกไปแล้วว่าวันนี้ยังไม่มีนะวันนี้ยังไม่มี
แต่พรุ่งนี้ไม่รู้ ผมก็ช้ำ

ไม่เลิก นะครับต้องเอาให้ได้
แต่ว่าก็ภายใต้กฎหมาย ภายใต้กฎ

สังคมนี้ที่ประเทศนี้ มี เรา

อะไรนอกกติกา ยังไงไม่เลิกนะครับ
อ่า อะรอนะรอวันนี้นะฮะแล้วอย่าง
ที่นายอัจฉริยะบอกเมื่อวานจำได้ใช่ไหม เต่าหงอย เต่าหงอย หงอยจริงครับ จำได้ เต่าหงอย เออ

วานครับคุณผู้ชมตึงเครียดขึ้นมาเพราะอะไร

ตำรวจปรับรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับ

ทศพร้อมกับป่าไม้นะตำรวจสภกกตูม

ไปแบบนี้กว่าสามสี่สิบนายนะเปิดปฏิบัติ

วังพญานาคตะเคียนทองกกอกลงพื้นที่ไป

ผู้ชม ผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้มุกดาหาร
นายพรพิรมอุมระแสงไปยืนอ่านเอก

ที่สร้างพญานาคให้ลุงพลฟังเพราะ
อะไรลุงพลใช้ที่ดินสองงานสิบสาม

วัตถุประสงค์ทำให้เสื่อมเสีย
ภาพป่าสงวน เดิมทีตรงนี้เขาให้ชาว
บ้านอยู่โดยที่ทำประโยชน์

สร้างประโยชน์แบบนี้นะครับในการไป
สร้างลานพญานาคหรือว่าอะไรต่างนานานะฮะ

ให้ลุงพลเนี่ยเดินไปชี้บริเวณที่สร้าง
ญานาคครับขณะที่ลุงพลอ้างถึงการได้
มาของที่ดินว่าได้มาจากชาว

ที่สงสารลุงพลเพราะไม่มีที่อยู่
ศัยหลังลุงพลกลับมาจากทำ
ท่านพรุ่งนี้ไม่แน่ครับ
แทนให้กับคนคนนั้นไปเป็นค่าที่ดิน
ต่างจากก่อนหน้านี้ที่จำได้ใช่ไหม

ญานาคลุงพลได้มายังไงลุงพลบอก

บ้านคนหนึ่งแบบไม่มีเอกสารสิทธิ์

สงสารลุงให้ที่อยู่ที่อา
ศัยลุงพลเลยให้เงินตอบแทนกับเจ้า
ที่ไปซึ่งเรื่องนี้ลุงพลพูดไม่ตรงกันครับ

ถาวรเลยเนี่ยปีห้าเจ็ดแล้วทีนี้ผมก็ได้มาซื้ออ่า
ว่าไม่ได้เรียกว่าซื้อก็ได้
ว่าเป็นการอนุเคราะห์มีความอนุเคราะห์จาก

ท่านเมื่อก่อนตรงนี้เป็นลานมันนะครับ
ท่านก็เลยแบ่งที่ตรงเนี้ยให้ผมพอที่จะอยู่
อาศัยโดยที่ผมก็ไม่อยากไม่อยากจะรับ
เฉยอะผมก็เลยได้เงินท่านไปก้อนหนึ่ง

คุณผู้ชมลองคิดดูเป็นการเรียกว่าซื้อไหม
หรือว่าเป็นการจ่ายเงินค่าตอบแทนกันไป
จากนั้นเนี่ยทางด้านของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ครับ
ได้มีการเชิญตัวลุงพลไปที่สพกกตูม
ให้กับพนักงานสอบสวนสอบปากคำ
เมื่อไปถึงลุงพลก็บอกว่าโอ้ไม่ได้กังวลอะไรหรอกครับ
ป้าแตนไปด้วยนะป้าแตนก็เดินทางขึ้นรถตู้ไปพร้อมกัน
พร้อมกับบอกกับนักข่าวว่าตกใจ
ซึ่งต่อมาก็มีทีมงานของนายรัชพลศิริสาคร
ไปร่วมรับฟังการสอบปากคำด้วยนะครับ
การสอบปากคำเนี่ยเขาใช้เวลาสักสี่ชั่วโมงได้ครับ
ลุงพลเซ็นรับทราบสามข้อกล่าวหาคือหนึ่งบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติ
ก่อสร้างแพ่วถางป่าและสามครอบครองป่าที่ถูกแพ่วถางนะฮะ
หลังได้ประกันตัวมานะฮะในช่วงค่ำเขาใช้เงินสดต้องหนึ่งแสนบาทในการประกันตัว

ลุงพลกับทนายความก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่า
ลุงพลปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแล้วก็ได้ใช้เงิน
คำถามคือคุณใช้เงินบริจาคประกันตัวหรือเงินส่วนตัว
ลุงพลบอกว่าไม่ได้ใช้เงินบริจาคนะฮะ
ไม่ได้ใช้เงินบริจาคประกันตัวก็นั่นคือเงินส่วนตัวใช่หรือไม่
ก่อนบอกว่ารู้สึกล้าเหมือนกันขอเดินทางกลับบ้านก่อนละกัน
ก็ถ้าดูไลฟ์สดเมื่อวานมาที่พีชมอบเงินหนึ่งแสนบาทให้ผม
มันไม่ใช่เงินตรงนั้นครับเงินเงินสำนักสงฆ์ก็ตั้งหาก
ส่วนที่เหลือผ่านสรรพากรคือจบนะครับพรุ่งนี้เราคุยถามทุกเรื่องนะ
วันนี้กลับไปจะนอนหลับไหมคะ หลับครับนี่จะหลับอยู่แล้วเนี่ย
ก็นอนหลับนะ นอนหลับเขาบอกว่าเขานอนหลับ
เขาเขาล้าเมื่อวานนี้นะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูนะคะ ครับ
เรื่องของการสร้างพญานาคเนี่ยแน่นอนว่าถูกแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้ว
ข้อกล่าวหาผิดสองพรบด้วยกันเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้เราย้อนกลับไปดูคือสินแสท่านหนึ่งชื่อว่าสินแสเข่งเนี่ยนะคะ
เคยทำนายดวงชะตาของลุงพลไว้บอกว่า
ดวงลุงพลติดเคราะหกรรมอยู่ร่วมกับพญานาคไม่ได้
แล้วมีดาราคนหนึ่งคุณเอพระสินเขาก็เชื่อเรื่องของพญานาค
เขาก็มาบอกคุณสมบัติลักษณะของคนที่จะก่อสร้างพญานาคเนี่ย
จะต้องเป็นคนที่รักษาสัจจะไม่ผิดศีล
อ้าว มันก็เป็นเรื่องหรือเปล่านะคะ

ใช่เอาท่านแรกก่อนนะฮะคุณชนทัศน์ฤทัยผ่องหรือว่าสินแสเข่งนะฮะ
เป็นผู้อำนวยการสถาบันโหรศาสตร์พยากรแห่งประเทศไทย
ท่านเคยวิเคราะห์ดวงลุงพลบอกว่า
ลุงพลเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงใช้ความผิดใช้ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่
เกิดจากดาวเสาดาวพระเคาะโคจรทับดวงชะตาชีวิตตั้งแต่เดือนตุลาคม
จนเป็นเหตุให้เกิดความแตกแยกแล้วจะมีคนถอนตัว
คนที่ถอนตัวเนี่ยจะเป็นคนที่เคยให้ความช่วยเหลือลุงพล

ก็หลายคนแล้วนะเพราะลุงพลเนี่ยสร้างพญานาคทำให้มีผลกระทบต่อชีวิต
ก่อให้เกิดความล่มสลายเพราะหลักของโหรศาสตร์จีน
เมื่อเจ้าชะตาปีเกิดขัดแย้งทำให้เกิดอาเพศอยู่ร่วมกับพญานาคไม่ได้
จังหวะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือปีนี้รอบอายุของลุงพลจะเข้าเคราะห์
โคจรของดาวพระเคาะก็คือดาวเสาจะเป็นดาวแห่งอุปสรรค
ยังโคจรมาทับดวงชะตาของลุงพลอีกวาระหนึ่ง
ก่อให้เกิดปัญหากับ ทำให้เจอเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ
เป็นปีที่ไม่ควรเอาเรื่องของพญานาคมังกรเทพแห่งสวรรค์มาเกี่ยวข้อง
มายุ่งเกี่ยวในชีวิต การสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีขนาดใหญ่
ควรที่จะต้องมีผู้ร่วมอนุโมทนามากเพราะหากบารมีผู้สร้างไม่ถึง
ก็อาจจะทำให้ผู้นั้นได้รับผลกระทบได้นะคะ
อันนี้เป็นคำทำนายของสินแสเข่งก่อนหน้านี้

นักแสดงหนุ่มอย่างคุณเอพระสินซึ่งเป็นคนที่เชื่อเรื่อง พญานาค มาก คนที่ที่ นับถือ
นี่ค่ะฉันเคยสัมภาษณ์เขาเหมือนกันนะเขาเชื่อมากนะคะ
เขาทำวัตถุมงคลที่เกี่ยวข้องกับพญานาคด้วย

เขาบอกว่า คือเรื่องความเชื่อและความศรัทธาในพญานาคเนี่ยนะคะ ข้อ
การสร้างพญานาคเป็นเรื่องที่ทำได้นะ
แต่คนสร้างต้องไม่ผิดศิลป์ไม่เสียสัจจะ
ส่วนตัวมองว่าหากลุงพลมีจิตศรัทธาก็สร้างได้
ส่วนเรื่องของการจะรื้อหรือว่าทุบทำลายนั้น
ขอให้หน่วยงานกับชาวบ้านรื้อ กันนะ คนที่บูชาพญานาค จะ
ต้องดูกันแล้วก็หาข้อยุติร่วมกันนะคะ

คือจริงแล้วคนที่นับถือพญานาค
แล้วจะมีปัญหากับชีวิตก็คือคนที่ไม่มีสัจจะ
ทุกคนที่บูชาเนี่ยจะต้องเจอวิบากกรรมบางอย่าง
เพื่อดึงเราให้ให้เข้าสู่การปฏิบัติ
ใครก็สร้างได้จริง ๆ แล้วการสร้าง
เรียกว่าเป็นสิ่งมงคล

แต่ว่าเราอยากให้มองว่าตรงนั้นมันเป็นศิลปะ
คนที่ที่นับถือพญานาคแล้วจะมีปัญหา อ่า
ร้านค้าบ้านลุงพลป้าแตนที่ตั้งอยู่ริมถนน

ตอนนี้ถูกเจ้าหน้าที่ทางหลวงแจ้งให้รื้อย้าย
ภายใน สิบห้า วันตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้แล้วนะคะ
ลุงพลกับชาวบ้านแล้วก็ยูทูบเบอร์คนสนิทกว่ายี่สิบคน

เพื่อให้ห่างจากถนนหลวงเก้าเมตรตามข้อกำหนด
โดยย้ายไปไว้ที่ข้างบ้านลุงพลแทนนะคะ อ่า อืม
นี่ร้านป้าถอนมีส้มตำต่างนานา

ถึงขั้นว่าพญานาคที่สร้างเนี่ยจะต้องทุบหรือเปล่านะ